สร้างน้ำตรงพัก

น้องใบตองโอ้โหยังตึง
เพราะว่าในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อง
ของผลิตภัณฑ์ในแต่ละชุมชน

ไม่ได้มีเขาแบบนี้ไม่เกี่ยว
กันส้มควายมันจะใหญ่หน่อยเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดีนะครับ คล้าย

ที่จังหวัดพังงาครับก็นำส้มควายไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่าง
ส้มควายสามรสส้มควายแช่อิ่มส้มควายคลุกบ๊วย
น้ำส้มควายและส้มควายตากแห้งเขาบอกว่ามันช่วยระบาย
แล้วก็ลดไขมันลดคอเลสเตอรอลได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ

อารมณ์ประมาณนั้นสำหรับส้มควายถือว่าเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง
เป็นไม้ยืนต้นพื้นเมืองในเขตอันดามัน
พบมากตามป่าเขาผสมอยู่กับผลไม้ชนิดอื่น
ผลใหญ่บางผลเนี่ยหนักถึงสองกิโลกรัมนะครับ
ส้มควายมีรสชาติเปรี้ยวมาก
มีคุณสมบัติช่วยระบายลดไขมันคอเลสเตอรอลใน ในเลือด เลือด

ในจังหวัดพังงาเนี่ยต้นส้มควายจะมีมากที่ตำบลถ้ำทอง ถ้ำทองทองหลางอำเภอทับปุด
มีผลผลิตประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น กิโลกรัมต่อปี
แล้วตอนนี้เขาบอกเลยว่ายอดสั่งซื้อเดือนละหลายหมื่นบาท
สร้างรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่มเป็นอย่างดี
หลายคนอาจจะคิดว่าส้มควายกับส้มแขกนั้นมันเหมือนกันไหม
แต่จริงแล้วเนี่ยต่างกันทั้งลำต้นและผลนะครับ
แต่ก็สามารถนำมาแปรรูปได้เหมือนกัน
ส้มควายจะเป็น พื้นถิ่นแล้วก็มีผลที่ใหญ่กว่าส้มแขกนั่นเองนะครับ

อันนี้อาจจะเป็นเมนูส้มควายแช่อิ่ม

ใช่ค่ะน่าทานมีคุณผู้ชมส่งมาว่ามีแต่เมนูน่าทานทั้งนั้นเลย

ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำกะปิกันต่อ
เป็นวิธีการทำกะปิแบบดั้งเดิมเลยของชาวบ้านบางหินในจังหวัดระนอง
ใครไม่เคยเห็นไปดูพร้อมกันเลยค่ะ

ปอกปอกปอกปอก ใช่แล้ว
นี่คือเป็นอีกหนึ่งในวิธีการทำกะปิสูตรดั้งเดิมของชาวบ้านบางหินอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองนะคะ
คุณอาริยปสูค่ะสืบทอดการทำกะปิแบบนี้มาจากบรรพบรุษ
นานเกือบสี่สิบปีเลยโดยไม่ใช้เครื่องมือสมัยใหม่เข้ามาช่วยนะคะ
เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้เครื่องบดกะปิที่ออกมามันจะผิดสูตร
ไม่อร่อยทันที โอ้ก็เลยต้องคงความดั้งเดิมเอาไว้แบบนี้
ค่ะอย่างขั้นตอนที่เห็นเนี่ยนะคะจะเป็นการตำเคยคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายกุ้งแต่ว่าตัวเล็กกว่า
เคยเหล่านี้นะคะลูกชายของคุณอาริยะเนี่ยหาได้จากการทำประมงในพื้นบ้านทุกวันเลยนะคะ
เมื่อได้เคยมาแล้วขั้นตอนแรกก็จะนำไปล้างก่อนแล้วก็มาคัดเลือก
เพื่อที่จะไม่ให้มีสิ่งอื่นเจือปน
จากนั้นนำไปผสมเกลือตามสูตรที่สืบทอดกันมาเป็นสูตรเฉพาะของเขาเนี่ยแหละ
รุ่งเช้านะคะค่อยเอาไปตากแดดที่สอง

เพื่อให้เนื้อเคยมันแห้งสนิทดี
ขั้นตอนต่อไปก็นำไปตำในครกไม้ขนาดใหญ่แบบที่เห็นนี้ค่ะ
ตำให้ละเอียดพอดีไม่ต้องแหลกจนเละเกินไปนะ
แค่นี้เองคุณผู้ชมได้กะปิเคยแท้คุณภาพดี
แบบไม่มีส่วนผสมอื่นเจือปนนะคะ
ก็จะนำไปบรรจุใส่ขวดหรือว่าใส่ถุงตามแต่ที่ลูกค้าต้องการเลย
ดูวิธีแล้วเหมือนจะง่ายก็ไม่ง่ายนะคะ ตอนนี้นะคะคุณอาริยะก็ขายกะปิเคยที่เราเห็นกันเนี่ยในราคากิโลกรัมละ นั่นน่ะสิ
แล้วแต่ว่าใช้ภาชนะอะไรบรรจุนะถ้าเป็นขวดโลก็อาจจะมีราคาแพงหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาในจังหวัดระนองหรือว่าได้ไปเที่ยวเนี่ยนะคะ
แวะไปอุดหนุนกะปิบ้านบางหินดูได้
การันตีเลยว่าที่นี่เป็นกะปิเคยแท้ไม่มีส่วนผสมอื่นเจือปนแน่นอน
ถือว่าเป็นการซื่อสัตว์กับลูกค้ามากเลย
แล้วก็เป็นกะปิสูตรโบราณดั้งเดิมนะคะที่รสชาติดีกลิ่นหอมอร่อยแน่นอน
ถ้าเกิดว่าซื้อไปลองปรุงอาหารนะคะ
แล้วกะปิเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง วัตถุดิบในการปรุงอาหารชั้นเลิศเลยของอาหารไทย

ค่ะ ไม่เหมือนคนตำกะปิ
ทำน้ำพริกกะปิมาก็อร่อยแล้วแถม
ผัดสตอผัดกับกะปิ สตอผัดกะปิกุ้งสด

เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว

ทักทายกันรวมไปถึงเชิญชวนไปเที่ยวที่ต่างด้วยนะคะ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
บ